ต้องบอกว่าเวลาเราเล่นโซเชียลใช่ไหมคะ
ตอนนี้เราไม่ได้เป็นแฟนคลับแค่ดารา

เพราะอะไรรู้ไหมคะเลือดแม่มันแรง

คุณผู้ชมแต่ละคู่นะคะน่ารักมากจริง

คู่นี้โอ้โหเจอเจอกันเป็นประจำค่ะ

เขาเรียกว่าน้องเลสซิ่งสิทธิ์แม่แพทย์ค่ะ
บอกเลยนะคะว่าไม่เสียแรงว่าเป็นสายเอ็นเตอร์เทน
เต้นเก่งคอปเวอร์แม่เก่ง

ปังปัวเวอร์มากเราประมวลให้ดูเลยนะคะว่า
วีรกรรมของแพทย์เนี่ยค่ะสิทธิ์แม่เล็ก
เลสซิ่งสิทธิ์แม่แพทย์ใครเป็นลูกเป็นแม่เนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ย

โยกซ้ายโยกขวาโยก
โยกซ้าย โยกขวา เดินเซ โอเค
นี่ ยกให้เลยดาวติ๊กต๊อกรุ่นจิ๋วตามรอยแม่แพทย์มาเลยนะคะ
ยกซ้ายยกขวาได้ทุกท่าได้ทุกทางจนแม่ปุ้มเลย
ไทยรัฐเนี่ยมาบ่อยนิ่งนะสุขุมนุ่มลึกนะ เขาเจอคนสวยแบบ

ไม่สนใจนางถ้าเป็นแบบว่าเดินผ่านแล้วแบบไม่ยังไงนะ
เราเต้นของเราไปเรื่อยสักพักเดี๋ยวนางจะมาเต้นกับเราเอง
จากสายแดนค่ะไปดูต่อกันที่สายแซ่บกันหน่อยค่ะบ้านนี้ค่ะ
น่ารักมากค่ะน้องดิสนี่นั่นเองนะคะลูกสาวของคุณอุ้มลักษณะค่ะ
น่ารักน่าชังมากเลยนะคะตอนนี้น้องดิสนี่เนี่ยขวบเศษเองค่ะแต่ว่า
ฉายแววความแซ่บตามรอยคุณแม่แล้วนะคะ
คือคนที่คอนเฟิร์มความแซ่บของคุณลูกก็คือคุณแม่อุ้มนี่แหละค่ะโพสต์บอกเองเลยว่า
ด้วยความที่บ้านนี้เขาชื่นชอบทะเลใช่ไหมคุณแฟนคลับก็เลยได้เห็นคอลเลคชันชุดว่ายน้ำ
ของเจ้าหนูน้อยดิสนี่บ่อยเลย
ก็คือแบบสไตล์เด็กเนาะน่ารักน่าเอ็นดูค่ะ
ค่ะโพสต์ค่ะพ้อยขาอาจจะจำคุณแม่มาบ้างนะฮะ
บอกได้เลยว่าแม่อุ้มไม่ผิดหวังแน่นอน
แต่คนที่ปาดเหงื่อเห็นทีงานนี้น่าจะเป็นคุณพ่อแล้วค่ะ
แม่ทั้งคุณลูกเลย ได้อยู่นะ

คุณอย่าไปพูดอะไรนะเดี๋ยวน้องเขามองบนใส่นะ
ไม่ว่าจะเป็นการมองบน เออนะคะไม่ว่าจะเป็นการแบบปากอะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมค่ะ inner มาเต็ม
คนนี้บอกเลยได้แม่มาเต็มที่คุณผู้ชม น่ารักดีนะ
ค่ะนะคะ เรียกว่าเป็นความเฮฮาที่เรามาให้ดูกันนะคะ แต่ละคนก็เลือดเห็นไหมอารินอารันโอ้โหมองตาโอ้ยตายแล้ว
คือคลิปนี้เนี่ยพี่เจมส์เขาได้โพสต์เอาไว้นะคะเป็นลูกสาววัยหนึ่งขวบเจ็ดเดือน
ค่ะกำลังร้องเพลงของคุณพ่อเขานี่แหละก็

ฟังเอาจริงยังไม่ค่อยเป็นภาษาเท่าไหร่

คิดว่าบางทีอาจจะมีบางอย่าง
ส่งผ่านทางสายเลือดก็ได้ค่ะ

คงไม่ อาจจะไม่ดูเดียดได้ ฉันก็ไม่อาจ
นี่พวกเราอ่ะ
ใจเออสไตล์เด็กเป็นแฟนคลับคุณพ่อ
เขาแล้วยังต้องมาเป็นแฟนคลับของคุณลูกเขาอีกนะ
ความน่ารักน่าเอ็นดูจริงคุณผู้ชมค่ะ